ไปดูศาสิพงศ์หน่อยคุณผู้ชมศศิพงศ์เนี่ยก่อเหตุเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคือ อืม
ขับรถนะตามพ่อค้ากุ้งไป

จนเสียชีวิตอะหลังจากนั้นศาสิพงศ์ก็เอารถไปเปลี่ยนแผ่นป้ายทะเบียน

เรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะต้องชื่นชมตำรวจสภ.พุนพินจริงๆนี่ชุดสืบนะไปจับกลุ่มสสิพงศ์อายุ
ปีไว้ได้ที่เห็นอยู่นี่คือร้านสักลายคุณผู้ชมฮะ
อยู่ในอำเภอท่าชนะศาสิพงศ์เนี่ยกำลังจะมาศักดิ์เลย จับได้
พร้อมของกลางครับเป็นปืนพกสั้นเก้ามมหนึ่งกระบอกแล้วก็
แมกกาซีนปืนสองซองบรรจุกระสุนเต็มแม็กโอ้โหแม็กเลย
สิบสองนัดอะนี่พกปืนติดตัวตลอดเวลาแล้วมีกระสุน
ด้วยนอกจากนี้ยังมีเสื้อเกราะกันกระสุนที่สวมอยู่
หนึ่งตัวด้วยแสดงว่าระแวดระวังมากเลยนะกลัวว่าจะโดน
ล้างแค้นหรืออย่างไรไม่ทราบ พร้อมทั้งรถยนต์ที่สะสิพงศ์
ขับไปใช้ก่อเหตุครับนี่คันนี้เลยเป็นยาริสสีดำ
สสิพงศ์รับสารภาพว่าผมเองนี่แหละ ยิงเฟิร์สเฟิร์สหรือ
ว่านายทวิทย์สุญญพรากจริงครับเป็นพ่อค้ากุ้งนะ
เฟิร์สเนี่ยโดนยิงเสียชีวิตไปเลยตำรวจก็เลยนำตัว
สะสิพงศ์มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนี่ตรงนี้คุณผู้ชม
คืนเกิดเหตุคือวันเสาร์ที่ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
ตอนสักห้าทุ่ม นายศศิพงศ์เนี่ยขับรถตามเฟิร์สมา
เฟิร์สเป็นพ่อค้ากุ้งใช่ไหมขับตามมาจากบ้านในอำเภอ
ชายานะจะมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองสุราธานีไปบนถนนสาย
สี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นก็ ขับแซงหน้าไปดักรอที่จุดยูสิบวิ
เทิร์นครับ แล้วศศิพงษ์เนี่ยทำทีว่ารถเสีย อ่า นี่ไง
ทีนี้พอเฟิร์สทวิต ขับรถผ่านมาก็ชะลอรถถาม
ให้ความช่วยเหลือด้วยซ้ำนะ พอสะสิพงศ์สบโอกาส
ก็เลยใช้ปืนยิงเข้าไปหกนัดครับแล้วก็ใช้กระเป๋า
สะพายคลุมปืนเอาไว้เพื่อเก็บปลอกกระสุน หลังก่อเหตุ
ก็ขับรถหลบหนีไปมุ่งหน้าอำเภอท่าชนะ หลังจาก
วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที
ช่วงเช้าละช่วงเช้าละศาสิพงศ์ก็เอารถยาริส
สีดำคันก่อเหตุเนี่ย ไปเปลี่ยนแผ่นป้ายทะเบียน อืม
แม็กซ์สี่เส้นเลยเปลี่ยนหมดเลย ใช้เวลาอยู่ในร้าน ครับ
สองชั่วโมงเนี่ยตรงนี้คุณผู้ชมตรงอู่ตรงนี้หลังจากนั้นศาสิพงศ์
กลับไปใช้ชีวิตตามปกติโดยไม่คิดแม้แต่นิดเดียวว่าตำรวจ
จะสืบมาถึงตัว อ้างว่าปมเหตุก็คือแค้นส่วนตัว
เพราะเคยโดนผู้ตายก็คือเฟิร์สทวิตมองหน้า แล้ว
ศาสิพงศ์ยังบอกอีกนะว่าผมมายิงคนเดียวก่อเหตุคนเดียว
ตำรวจเนี่ยไม่ได้ปักใจเชื่อทั้งหมดครับ หลังจากสืบ ครับ
สวนสอบสวนเพิ่มเติมพบว่าสาเหตุที่แท้จริงอ้าวมาจากปม
ชู้สาวเพราะศาสิพงศ์เนี่ย ไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้ง กับเมีย
ของเฟิร์สทวิตผู้ตายอะ ตำรวจก็เลยเชิญตัว เมีย นี่ไง
ของนายทวิตก็คือนางสาวอาทิตยาหรือว่ามดมาสอบปาก
คำเพิ่ม แล้วก็แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดย อืม
เจตนาและไตรตรองไว้ก่อนด้วยเพราะมันมีมีหลักฐานไง
คุณผู้ชมว่ามดนี่แหละเป็นคนแจ้งเบาะแสความเคลื่อนไหวของ
เฟิร์สทวิตสามีตัวเอง ให้ สามี โอ้ยคือเหมือนบอกให้แบบคน อื่น
งคนเป็นชู้ ไปฆ่าไปยิง ประกอบกับคำรับสารภาพ
ของนายศาสิพงศ์ที่อ้างว่าก่อเหตุตามลำพังแต่ทำไป
ด้วยความโกรธแค้นส่วนตัวเพราะไม่พอใจที่ทวิตมอง
หน้า แต่ที่ไหนได้คือเฟิร์สทวิตเนี่ยทำร้ายร่างกาย
มดบ่อยครั้งเพราะว่าทวิตก็มีผู้หญิงคนอื่น
อีกคนนึง แต่ว่านางสาวมดเนี่ยปฏิเสธทุกข้อ ค่ะ